วิบวิบเพลงผมฮิต
เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ไม่ใช่คนละเพลงกัน แล้วเพลงนี้เพลง
เออคุณป๊อกเขาเป็นสามีของคุณมากกี้ราศีไง โอ้เพลงนี้ก็ดัง

ฝั่งคุณครูก็บอกว่าครูสั่งงานนิดเดียวนักเรียนหายกลิบเลยคะแนนก็ต่างกันลิบลับ